ก่อนเดินทางของประชาชนก่อนเทศกาลสงกราน
กรมการขนส่งทางบกเขาก็กำชับเลยนะคะ
ทั้งรถโดยสารประจำทางและไม่ประจำทางทุกคัน
จะต้องเอารถที่มีทั้งหมดมาตรวจสภาพก่อน

ในการเดินทางช่วงเทศกาลสงคราน
มีการตรวจอย่างไรบ้างติดตามได้จากรายงานค่ะ
รถโดยสารชั้นเดียว สองชั้น รถตู้
ที่ให้บริการทั้งประจำทางและไม่ประจำทาง
เข้าแถวตรวจสภาพที่กรมการขนส่งทางบก
ตามเช็คลิสต์กว่า ห้าสิบ รายการ
รวมถึงความถูกต้องของรถให้ตรงกับเงื่อนไขประกอบการ
ซึ่งเป็นการตรวจสภาพรถตามพระราชบัญญัติการขนส่งทางบก
เมื่อผ่านการตรวจสภาพแล้ว รถคันนั้นจะสามารถวิ่งให้บริการได้
ยิ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่มีความต้องการใช้รถ

รถทุกคันรวมถึงการจัดรถสามศูนย์

ซึ่งมีทั้งรถสองชั้นให้บริการรวมอยู่ด้วยนั้น
จะต้องถูกสแกนเข้มเพื่อความปลอดภัย
จากตรวจสภาพรถสิ้นภาษีเพื่อชำระภาษีแล้วสภาพกลางปีก็ต้องตรวจซึ่งเป็นเป็นเงื่อนไขของใบอนุญาตประกอบการอยู่แล้วว่าปีหนึ่งต้องตรวจสองครั้งแต่ลักษณะของรถ ที่จะไม่วิ่งร่วมเนี่ยเพื่อสร้างความมั่นใจนะฮะเราจะมีการตรวจซ้ำนะเพื่อตรวจความพร้อมอันนี้กรณีรถที่มาวิ่ง
ทั่วประเทศทั้งที่จังหวัดทั้งที่สาขา
แล้วจากการตรวจสภาพเนี่ยเป็นการตรวจสภาพฟรี
รถที่นำมาใช้เสริมให้บริการในเส้นทาง จะต้องได้รับอนุญาตและแสดง
หลักฐานการอนุญาตไว้ด้านหน้ารถอย่างชัดเจน
หากพบรถโดยสารไม่ปลอดภัยไม่พร้อมใช้งาน
จะพ่นข้อความห้ามใช้ทันที

หลังการดำเนินการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว

จะต้องไร้สารเสพติดและแอลกอฮอล์ทุกคน
ปีนี้เป็นอีกปีที่รัฐบาลเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัย
กระทรวงคมนาคมยังคงเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
เกี่ยวกับเส้นทางอันตรายความปลอดภัยบนท้องถนน
ด้วยมาตรการความปลอดภัยเข้มข้น

รณรงค์ขับช้าเปิดไฟหน้าคาดเข็มขัด
เพื่อลดจำนวนครั้งการเกิดอุบัติเหตุ

ให้ได้ร้อยละเจ็ดเมื่อเทียบกับสงกรานต์ปีที่ผ่านมา
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน